เหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
พ่อฆ่าลูกพ่อลูกแท้เลยนะ
คือพ่อเนี่ยดื่มเหล้ากับเพื่อนตั้งแต่บ่ายยันเย็น
ลูกชายอายุสิบหกนะคะก็เดินคุยโทรศัพท์กับเพื่อนผ่านหน้าพ่อไป
คือตอนนั้นเพื่อนของพ่อกลับไปแล้วพ่อนั่งอยู่คนเดียว
พ่อก็คุยกับลูกชายในลักษณะที่ว่าคุยโทรศัพท์อะไรอยู่นั่นอะไรประมาณเนี้ย
ลูกชายก็รู้ว่าพ่อเมาก็พยายามเดินหนีหลบไปเข้าห้องน้ำ
แต่พ่อเนี่ยไล่แทงครับตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
ที่พยายามจะปั๊มหัวใจเดี๋ยวไปดูวินาทีชีวิตนะคะ
นี่คือวินาทีชีวิตค่ะคุณผู้ชมแพทย์พยาบาลพยายามปั๊มหัวใจนะคะ
เพื่อช่วยชีวิตนะคะในแพนอายุสิบหกปีค่ะ
ถูกพ่อแทง คือสุดท้ายเนี่ย
ยื้อชีวิตไม่ได้จริงคือโดนแทงจุดสำคัญเลยคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ราวนมซ้าย หัวใจเลยอะ โอ้โห
อืมคือเสียชีวิตเลยนะคะเหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้น
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสภศิลาลาศเข้าไปตรวจสอบ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอศิลาราชค่ะจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
เป็นบ้านสองชั้นที่หน้าห้องน้ำด้านล่างกองเลือดเต็มเลยค่ะ
ที่เกิดเหตุคือพ่อของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ก็อยู่ตรงนั้นนะคะนายสมศรีอายุสี่สิบสี่ปี
ตำรวจก็รวบตัวคนใส่เสื้อเขียวคนนี้นะคะ มีดก็ยังอยู่ค่ะ
มีดก็เปื้อนเลือดอีโต้ก็มีนะคะจากการสอบปากคำเบื้องต้น
ตอนที่ควบคุมตัวได้เนี่ยนะ พ่อคือเมามากยังเมาอยู่เลย
บอกกับตำรวจว่าทะเลาะกับลูกแต่ไม่ได้ทำร้ายอะไรลูกเลย
บอกแบบนี้แต่โอ้โหลูกคือเสียชีวิตเลยค่ะ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะญาตินำศพของผู้เสียชีวิต
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะญาติเพื่อนก็มาร่วมงานศพบรรยากาศ
คือเศร้ามากผู้เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบหก
ทีมข่าวคุยกับคุณย่าค่ะคุณย่าของผู้เสียชีวิต
คุณย่าจันแดงอายุหกสิบหกปีคุณย่าเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสมศรีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนอีกสองคนคือดื่มกันตั้งแต่บ่ายยันเย็นนะคะ
บ่ายถึงห้าโมงเย็นเพื่อนของพ่อก็กลับไป
เหลือตัวพ่อนั่งอยู่คนเดียวนายสมศรีก็นั่งต่อ
คือเมาแล้วนั่งอยู่คนเดียว ตัวย่าเนี่ยย่าบอกว่าย่านอนดูทีวีอยู่
ส่วนผู้ตายอายุสิบหกเนี่ยค่ะก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อน
พ่อเห็นว่าลูกชายเดินคุยโทรศัพท์กับเพื่อนพ่อก็ทักในลักษณะที่ว่า
คุยอะไรนักหนาโทรอะไรนักหนาแต่ลูกเห็นแล้วว่าพ่อเมา
ก็ไม่อยากจะทะเลาะกับพ่อลูกอุตส่าห์เดินหนีไปอาบน้ำนะ
แต่กลายเป็นว่าพ่อก็ตามไปทะเลาะกับลูกแล้วตัวพ่อเนี่ย
เอามีดแทงลูกเนี่ยนะคะคาดว่าแทงตอนลูกออกมาจากห้องน้ำนะคะ
ตัวลูกก็วิ่งออกไปไปล้มลงตรงประตูห้องครัว
แล้วก็ตะโกนเรียกย่าค่ะเขาเรียกย่าว่าแม่เตี้ย
ครับแม่เตี้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยย่าก็วิ่งออกไปดูโอ้โห
สิ่งที่เห็นคือหลานนอนจมกองเลือดอยู่
แล้วลูกชายย่าก็คือพ่อของเด็กเป็นคนก่อเหตุ
บอกทำอะไรไม่ถูกเลยก็ได้แต่รีบโทรเรียกรถพยาบาลมาช่วยหลานนะคะ
ลูกชายแม่เพิ่นเป็นจั่งซี้เรื่อยบ่ครับแม่
เป็นเรื่อยล่ะ เป็นก็มีก็เป็น เว้าความจริงเลย อืม ครับ ปิดมัน คนแถวนี้หัวแตกเบิดหลายคนนี่ หลายคน บ่แม่

เกเรยังว่าแม่เคยบอก เลี้ยงยาหาเงินให้หา ทำงานพิเศษบ่ หาเงิน อันน้องเทียกับมันโป้เขาก็จ้าง เขาก็จ้างอัน ไปอันนี้ ไปโรงเรียนเองพิเศษ ไปตีกลองยาว
วันนี้คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับได้คุยกับเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านที่ชื่อนายวิไล บุญตนัยอายุเจ็ดสิบหกปีนี่ฮะ
คือน้องที่เสียชีวิตน้องแพนเนี่ย เขาจะเรียกนายวินัยว่านายวิไลว่าปู่เป็นเพื่อนบ้านกัน
แต่ว่าเคารพนับถือเรียกปู่นะฮะแล้วก็เป็นคนที่เลี้ยงดูน้องแพนมาตั้งแต่น้องแพนสองขวบด้วยนะครับ
นายวิไลบอกว่าเสียใจมากเพราะว่าผู้ตายเป็นเด็กดีขยันตั้งใจเรียน
ปีนี้จะเรียนจบแล้วนะเป็นเด็กน่าสงสารพ่อกับแม่แยกทางกันพ่อนี่ติดเหล้า
แล้วเวลาที่เมาเนี่ยชอบหาเรื่องทะเลาะกับลูกนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่คิดว่าจะหนักถึงขั้นผู้เป็นพ่อทำร้ายลูกชายจนเสียชีวิต
บ้านได้ยิน ลูกชายของที่คนตายนี่จะมาอาบน้ำ

นิสัยเขาดี คนทางบ้านนี่ชอบเขาหมดเรียนดี
อีกปีหนึ่งก็จบครูจะไปฝากงานด้วย ครูชอบนิสัย
บางทีมันก็นอนอยู่ที่บ้านย่าไม่อยู่ผมก็เอามาเลี้ยง
เป็นบางวันไม่ใช่เรียกตลอด

แต่วายุคือไม่ไม่กินเหล้าไม่อะไร ไม่
ไม่กินเหล้าหรอกอายุไม่กินเหล้า
อ่านี่แหละฮะ ส่วนตัวคนก่อเหตุนะครับ
นายสมศรีเนี่ยวันนี้พนักงานสอบสวน
นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากที่ควบคุมตัวได้เมื่อคืนนี้นะฮะ
นายสมศรีนี่ก็ยังให้การวกวน
ลักษณะเหมือนเมาค้างอยู่นะฮะ
ผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวเนี่ยบอกอยู่ใกล้ใกล้เนี่ย
ยังมีกลิ่นเหล้านี่คลุ้งอยู่เลยนะครับ
นายสมศรีขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเดินไม่ค่อยสะดวกต้องใช้ไม้เท้า

แต่เขาอยากจะไปกราบขอเข้ามาศพลูกชาย
นี่ฮะตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวต้องจัดกำลังในการคุ้มกันดูแลไปนะ
เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ประชาทงประชาธรรมอะไรเกิดขึ้น
เนื่องจากชาวโม่งชาวบ้านเองเขาก็ไม่ค่อยพอใจกับพฤติกรรมของตัวผู้ต้องหานะครับ
ไหนจะมีกลุ่มเพื่อนผู้ตายอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ

นี่นะฮะ ระหว่างที่ตำรวจพานายสมศรี
ที่เราไปติดตามทำข่าวอยู่นะครับคุณครินกระมุดโยธิน
เขาบอกว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป
เขาอยากจะไปขอโทษต่อหน้าศพลูกชาย

ยอมรับว่าเขากินเหล้าประจำนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าเอาแล้วทำไมต้องรุนแรงกับลูกขนาดนี้อะ

นายสมศรีบอกว่าเพราะว่าลูกชอบดื้อไม่เชื่อฟังเขา
ไปอยู่ แล้วแล้วเมียเมียเมีย เมีย เลิก
กันด้นเหรอครับ เลิกเพราะอะไรเพราะลุงกินเหล้าบ่อยเหรอ เขาว่าผมเป็นคน จังสิแหละ
ขาบ่ดี เหตุงานบ่ค่อยได้ว่า ขาไม่ดีแล้วอารมณ์ร้อนด้วยเหรอ อารมณ์
ร้อนด้วยไหมอารมณ์ร้อนไหม

เขาก็เลยขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนเพราะว่าขาไม่ค่อยดี

ไม่กินล่งกินเหล้าเมาขนาดนี้เนี่ยขาแข้ง อาจจะมี แรงดีกว่านี้ก็ได้นะ เขาว่าผม เป็นคนจังซี่ล่ะ
ท่านผู้ชมครับ พอนายสมศรีผู้ต้องหา ไปถึงเนี่ยฮะ ที่บ้านเนี่ยที่ตั้งศพ บำเพ็ญกุศลอยู่ของลูกชายเนี่ยฮะ
เพื่อนบ้านนี้เยอะแยะไปหมดนะครับที่เขามาช่วยงานศพกันนะฮะ
คือเราก็เห็นเพื่อนบ้านหลายคนในท่าทีก็แบบไม่ค่อยพอใจผู้ต้องหา
เพราะว่าก่อเหตุนี่โอ้โห โหดร้ายเหลือเกินแทงลูกชายตัวเองอะ
แทงจนตายนะครับตำรวจก็คอยยืนสังเกตการณ์คอยห้ามปรามด้วยนะครับ
เกรงว่าเดี๋ยวเหตุจะบานปลายนะฮะนี่ตอนที่เข้ามาที่บ้านนะครับ
ไปถึงก็ไม่ทำแผนก็ไม่เป็นไรตำรวจบอกก็ชี้จุดหน่อย นะ ค่ะ
ไปชี้จุดที่ทะเลาะกับลูกชายเป็นแถวแถวหน้าห้องครัว นายสมศรีบอกว่า
พอทะเลาะกันแล้วลูกชายก็กำลังจะเดินหนีจะไปอาบน้ำ
เขาก็เลยไปหยิบมีดในครัว แล้วก็มาเคาะประตูที่ลูกชายไปอาบน้ำ
พอลูกชายเปิดออกมาก็แทงใส่เลยเข้าใต้ราวนมข้างซ้ายเลย
แล้วลูกชายก็วิ่งออกไปไปล้มลงอยู่ที่หน้าห้องครัว
ประตูมาผมก็ล้มลงลงมองนี่แล้ว เข้าห้องแล้วยังไงไอ้ไอ้แทนผลักประตูออกมาใช่ไหม แล้วก็เราเอา ครับ แล้วก็ล้มลงนี่ครับมีกระตกนี่

มีดมีดมีดปลายแหลมอยู่ในกระเป๋าสะพายใช่ไหม
จับเบิ่งมันโอ้ย อันนี้โอ้ย
แล้วแล้วแทงแทง

ท่านผู้ชมครับก่อนที่นายสมศรีจะไปกราบขอเข้ามาศพลูกชายนะครับ
แม่ของนายสมศรีนะฮะซึ่งก็คือย่าของน้องแพนที่เสียชีวิต
ก็เดินมานี่ฮะ แม่ก็บอกก็อโหสิกรรมให้กับลูกชายแล้วกัน
แต่ก็บอกว่าก็ไม่ควรจะไปทำกับลูกแท้ของตัวเองอะ นะ
นายสมศรีเองก็ก้มลงกราบเท้าแม่นะครับ
ก่อนที่จะไปจุดทูบต่อหน้าหลุมศพของลูกชายนะครับ
นี่ตอนที่กราบแม่ เป็นทั้งแม่ของผู้ต้องหาแล้วก็ คุณย่าของผู้ตายนะฮะ
หลังจากนั้นก็ไปจุดทูบ ต่อหน้าหลุมศพลูกชายนะครับ
เพื่อขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
เขาก็บอกว่าขอให้ลูกชายเนี่ยยกโทษให้กับเขาด้วย
ตอนนี้เขายอมรับผิดทุกอย่างแล้วนี่ฮะที่ จุดที่ตั้งโรงศพอยู่เนี่ยฮะ มึงนั่นเจอ

จังสันเด้อลูกเด้อ
ตาม มึง มีเป็นบุญเป็นกรรมมึงอย่างสั่นละก็กรรมกูคือกันอยู่นี่ เฮ็ดจังไดบ่เป็นละ หัวหน้าเอ้ย ถ้าเปิดตัวคุณเดี๋ยวมึงใหญ่มันเสียนี่
มีมีดอกเดียวเลย แม่ให้อภัยลูกครับ ให้อภัยลูกชายได้ไหม เอออัน
กูให้อภัยมึงอยู่ดอกลูกเอ้ย มึงอย่าไปคิดมากมาย
ตายมันได้มาอยู่นี่ตีตายนี่ตีมันบ่ได้มาลูกเอ้ย มึงจะมึงใจดำ
มามาฮิตกัก เป็นจังได้เกิดศาสตร์เที่ยวจังได้จังใจดำแต่ลูกเอ้ย

เราได้เจอกับเพื่อนของน้องที่เสียชีวิตนะครับ

บอกว่าน้องแพนนี่เป็นคนที่นิสัยดีมาก
เขาไม่เคยก้าวร้าวกับพ่อเลยนะฮะแต่ก็ทะเลาะกันบ่อยนั่นแหละ
เพราะว่าพ่อเขาชอบกินเหล้าเมาแล้วก็ชอบหาเรื่องลูกชายตัวเองนี่แหละนะครับ
ส่วนมากเพื่อนของเขาก็คือเดินหนี เพราะว่าไม่อยากทะเลาะกับพ่อนะครับ
ก็นี่ก็เดินหนีนะ ใช่อุตส่าห์เดินหนีเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ
ใช่นี่ยังไปเคาะประตูเรียกลูกออกมาเลยเด็กก็คงไม่ได้ทันตั้งตัว
ไม่คิดว่าเปิดประตูมาก็จะเจอพ่อพ่อก็แม่ใช้มีดแทงใส่เลยนะฮะ
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนไปกราบขอเข้ามาศพลูกชาย
เสร็จก็พากลับไปดำเนินคดีต่อที่โรงพักนะฮะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เหตุการณ์แบบนี้นะฮะค่ะส่วนหนึ่งก็เพราะว่ากินเหล้าอะใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ดื่มตั้งแต่บ่ายยันเย็นแล้วก็ดื่มเหล้าแบบนี้มาตลอดนะคะ